ส่วนเหตุความหึงหวงหรือว่าเหตุสามีภรรยา

แต่ว่าภรรยาเก่าไม่เล่นด้วย

ตัวผู้ก่อเหตุก็เลยแทงภรรยาไป๓แผล

ผู้ก่อเหตุแทงภรรยาเก่าจนเสียชีวิต
ก็คือนายพงศกรคงพิสุทธิพรกุล
อายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์

ซึ่งอยู่ในอาการเมาสุราอย่างหนัก

ตำรวจได้นำตัวมาสอบสวนที่สพสันทราย
จากการสอบสวนนายพงศกรให้การรับสาภาพบอกว่า
ได้เคยแต่งงานอยู่กินกับภรรยามาหลายปี

และต่อมานะครับได้อย่าขาดแยกทางกัน

แต่ตัวเองก็ยังพยายามตามง้อขอคืนดี
แล้วก็ไปเยี่ยมลูกสาวอยู่เป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุนะครับได้เห็นภรรยาเก่าโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าจะขอเลือกคนอื่น

ก่อนจะดื่มสุราย้อมใจแล้วก็บุกไปที่บ้าน
เพื่อจะขอพูดคุยกับฝ่ายหญิง
ที่บ้านหมู่ห้าในซอยปรายศนีย์สันสาย

ถือมีดปลายแหลมที่พกติดตัวมาด้วย
ไล่แทงอดีตภรรยาทางข้างหลังไปสองแผล
จนเสียหลักล้มหงายท้องลงกับพื้นนะฮะ
จึงเข้าไปแทงซ้ำที่หน้าอกซ้าย
ตัดคั่วหัวใจแล้วก็มีดหักคาอกของผู้หญิงเนี่ยนะ
ส่วนลูกสาวซึ่งบาดเจ็บสาหัส
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำร้าย

ลูกสาวอาจจะโดนลูกหลงทำให้ศีรษะแตกครับ
เลยไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น เขาบอกว่าเขาเลือกคนอื่น เนาะ ผมบอกให้ว่า ถ้าคุณเลือกคนอื่นอะคุณดูแลลูกบ้าง ผมจะไป อ่า อ๋อ อืม แล้วคุณไม่ดูแลลูกให้ผมดูแลคนเดียวอะ ผมก็รับไม่ไหว ในเมื่อให้ผมไปแล้ว อืม
ส่วนในที่เกิดเหตุตำรวจก็พบด้ามมีดปลายแหลมตกอยู่
เพราะว่าตัวมีดมันหักคาศพของผู้หญิงไปนะฮะ
แล้วก็ยังพบโชคอัพหน้ารถยนต์หนึ่งข้าง
ที่ผู้ต้องหาใช้ไล่ทำร้ายอดีตภรรยาแล้วก็ลูก
แล้วก็ทุบทำลายข้าวของในบ้านด้วย
หลังการสอบสวนได้นำตัวผู้ต้องหาส่งมอบให้พนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็บุกรุกในเคหสถานในยามวิการนะครับ